ปัญหาเรื่องหมอคนไข้เจอกันบ่อยมาก
แล้วก็มักจะเป็นหมอนี่แหละค่ะที่เป็นผู้ถูกกระทำ

คือต้องยอมรับว่าบางทีเวลาเราไปรับบริการ
บางทีคนเยอะบ้างอะไรบ้าง

โกรธโกรธหมอมากทั้งด่าทอทั้งอุ้ย

ก็มีคนแชร์คลิปนี้ออกไปแต่ปรากฏว่า
ส่วนใหญ่เสียงเข้าข้างหมอนะคะเพราะว่าก็เข้าใจแหละว่า

คุณผู้ชมดูนะอันนี้คือภาพในห้องฉุกเฉิน
มันก็จะมีผู้ป่วยนอนอยู่เต็มไปหมดเลย

ใช่คือเดี๋ยวแฟนก็เดินมาห้าม
คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉิน
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ
คืนวันปีใหม่เลยล่ะสามสิบเอ็ดธันวาคมประมาณสักสี่ทุ่มค่ะ
ผู้ชายเสื้อดำที่คุณผู้ชมเห็นเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์เนี่ย
คือเดินเข้ามาโวยวายใส่เจ้าหน้าที่นะ
เพราะว่าเขาพาแฟนสาวที่ปวดท้องไปรับการรักษาในห้องฉุกเฉิน
พอรับตัวมาเนี่ยโรงพยาบาลเขาก็วัดสัญญาณชีพคนไข้
ก็คือที่เขาจะต้องมีการวัดส่วนสูง วัดไข้แล้วก็มีการตรวจความดันใช่ไหมคะ

กับพยาบาลก็เลยไปดูแลคนไข้รายอื่นที่โคม่ามากกว่าก่อน
ทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจ
ก็เดินมาตะโกนด่าด้วยคำที่ไม่สุภาพ
แล้วก็พยายามที่จะทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ด้วย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็มีการโทรแจ้งตำรวจนะคะ
ปรากฏว่าญาติคนไข้คนนี้พอตำรวจมาคุณเป็นไง

คือก็คงโกรธก็เข้าใจว่าโกรธแต่ก็ต้องเข้าใจกันทุกฝ่ายนะคะ
คนที่เข้าไปเห็นเนี่ยเขาก็เข้ามาวิจารณ์เป็นวงกว้าง
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่นะ
เพราะว่านอกจากจะต้องดูแลคนไข้
นอกจากจะต้องต่อสู้กับสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว

ยังต้องมารองรับอารมณ์ของญาติคนไข้ขี้โมโหคนนี้อีก
เห็นใจเจ้าหน้าที่จริง ครับ